ที่เรื่องของความโสดแล้วก็ความแซ่บค่ะสำหรับสาวกวางวันปิยะนั่นเอง
หลายคนรู้ข่าวของเขามาแล้วแหละว่าเลิกรากันไปแล้ว
สำหรับแรปเปอร์ชื่อดังอย่างพี่โจโจอี้บอยนั่นเองนะคะ
ก็ประกาศชัดเจนกันไปบอกแล้วว่าห่างกันสักพัก
แล้วก็ขอไปพักใจอยู่ริมทะเลด้วย
พร้อมมากับชุดว่ายน้ำที่เสด็จน้ำทะเลแบบแซ่บซีดสุดเลยนะคะ
เป็นการถ่ายแบบประชดรักหรือเปล่า
เดี๋ยวไปถามกวางดีกว่าว่าถ่ายเอาสวยถ่ายเอาคำหรือถ่ายให้ใครดู
คะ ปกติกวางก็ไปทะเลก็อย่างนี้ตลอด
แต่ว่าแค่ว่าคนมาโฟกัสคนละเรื่องกันเฉยๆใช่ค่ะ จริงๆเราใส่

ทะเลก็อย่างนี้ตลอดนะคะเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่แค่ว่าตอนก่อนอันนี้เราก็ต้องมีเกรงใจกันบ้าง

อ๋อไม่ไม่มีค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกอะคือบางที
ร้องไห้หรือเสียใจอะไรมากมายคือ
ที่เราจะไปทำอย่างนี้เราทำให้ตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆดีกว่า อืม
แต่ก็ชอบความเป็นกวางนะสวยเซ็กซี่แล้วก็ตอบตรงคำถามเสมอเลย
อย่างพี่โจ้เจ๊บอยเนี่ยเลิกกับกวางก็จริงนะคะเขาก็ดูแลตัวเองเข้าฟิตเน็ต
เขาบอกว่าอายุปูนนี้แล้วก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยอย่างกวางเองเนี่ยเลิกกันไปก็ไม่ได้มาโศก
เศร้าเสียใจนะโพสต์ท่าเซ็กซี่ดีกว่านะคะ